นี้คุณผู้ชมคะอยากจะยื่นยาแก้ปวดซองใหญ่หลายเม็ดให้กับเจ้าของรีสอร์ทภูทับเบิกแห่งนี้เลย
เขาเจอเข้ากับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาพักเราเป็นเจ้าของรีสอร์ทเราก็ต้องดีใจ
แต่บอกเลยว่าเขามากันกรุ๊ปใหญ่แล้วบอกเลยมาไกลขอเสียงดังไม่ได้เหรอ นี่ก็นี่ก็ต้องเห็นใจนี่บ้างเหมือนกันว่าสิบกว่าชั่วโมง
เขาบอกว่าให้เราเห็นใจให้เขาเสียงดังได้นะครับ จ่ายตังค์พี่จ่ายตังค์ก็จริงแต่ว่า นี่มาจากใต้อะนี่ก็มาสิบ ห้อง
ห้องข้างๆเขาก็เขาเขาก็มาพักนะครับ แต่อันนี้เขาเขามาเขาตั้งใจจะเสียงดังเขาว่าเขามาไกลว่างั้น มานอนฟรีแต่ยังไงพี่ก็ต้องเข้าใจในความอ่าเป็นกฎของระเบียบแล้วก็ทุกคน และพี่จะทำอย่างนี้
นี่คือเหตุผลที่เขาคุยกันแล้วก็ชี้แจงกัน
เล่าว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทโพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่เข้าไปเตือนนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง
ขอให้พี่ช่วยลดใช้เสียงลงหน่อยได้ไหม
เนื่องจากว่ามีลูกค้าห้องอื่นเขาร้องเรียนไปว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ส่งเสียงดังจนเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยคุณผู้ชม
อย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นคือลูกค้าแล้วก็เจ้าของรีสอร์ทเขาก็พูดคุยกัน
คือนักท่องเที่ยวห้องอื่นเขาก็มีการแจ้งเตือนไปทางรีสอร์ทบอกว่าโอ้โหไม่ได้พักผ่อนกันเลยอะ
เจ้าของรีสอร์ทก็เลยต้องเข้าไปเตือนถึงสามรอบค่ะ
ก่อนที่จะเกิดคลิปนี้เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าพยายามอธิบายเรื่องของกฎระเบียบการเข้าพักห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มแล้วนะ
แต่ทางเจ้าของรีสอร์ทเขาอ้างว่าทางลูกค้าเนี่ยเถียงกลับมา
เพราะฉะนั้นก็ขอเสียงดังให้เต็มที่กันหน่อยได้ไหมล่ะขอเฉลิมฉลองกันหน่อยได้ไหม
เขามากันเยอะนะจ่ายค่าห้องก็

ทุกคนไปเที่ยวไปไกลทั้งนั้น
สมมุติเราไปจากกรุงเทพเราก็ไปไกล

คือไม่ใช่ว่าจะใช้เสียงดังได้ตามระยะทางที่คุณเดินทางมา

ทางผู้พักหรือว่าลูกค้าเนี่ย

ก่อนหน้านี้มันมีภาพแชทออกมาด้วยเหมือนกัน

มีการพูดคุยกับทางรีสอร์ทแล้วนะ
ก็อยากจะขออยู่ห้องติดกันนะ
อะไรใดทีนี้มันกลายเป็นว่า

การมาสังสรรค์ครั้งนี้มันต้องเสียงดัง
พอมาเสร็จอ้าวห้องถูกแยกแตกกันไป

ทีนี้ห้องข้างเขาก็ได้รับความเดือดร้อน

จะอย่างไรเขาก็มีกำหนดเวลาถูกไหม

ทางด้านเจ้าของรีสอร์ทก็เลยยกเหตุผล

ไม่ให้ส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่ม

ให้ลูกค้าช่วยเบาเสียงลงหน่อย
คุยกันอยู่นานคุณผู้ชมไม่จบค่ะ
สุดท้ายแล้วรีสอร์ทไม่สามารถจัดการได้
ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ส่งเสียงดังไปจนถึงตีสี่ว้าย
ตามที่ทางรีสอร์ทกล่าวอ้างแล้วก็ผู้พักรายอื่นที่รายงานมา

ชาวเน็ตบอกว่าขอยืนข้างรีสอร์ทแล้วกัน
คือส่วนใหญ่คอมเมนต์บอกว่าเห็นใจเจ้าของรีสอร์ท
แล้วก็มีการตำหนิติเตียนพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว
บอกว่าไม่รู้จักเกรงใจผู้อื่น

แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะไม่เคารพกฎระเบียบของสถานที่
ยังไงก็ตามที่บอกไปเราต้องฟังความทั้งสองข้าง

คลิปนี้เป็นคลิปฝั่งของรีสอร์ทเป็นคนถ่าย
แต่ว่าฝั่งนั้นเขาก็มีคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเหมือนกัน
ถ้าฝั่งนักท่องเที่ยวอยากจะชี้แจง
มันมีข้อมูลอีกฝั่งนึงนะส่งเข้ามาหรือว่าชี้แจงเข้ามาได้
เราก็อยากทราบเหมือนกันว่าไอ้ฝั่งของคุณเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
แล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
มันจริงเท็จอย่างไรตามที่รีสอร์ทเขาได้บอกมาหรือเปล่า
แล้วมันได้เสียงดังยาวจนถึงขนาดตีสี่จริงหรือเปล่า

ก็ชี้แจงเพราะเห็นเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ
นะฮะแต่นึกสิ่งอื่นใดเนาะไปเที่ยวก็ช่วยๆกันเนาะ นะครับ เออ นะคะ